เธอบอกว่าภาวะสิอยู่ดีกลางดึกหลับอยู่ดี
เฮ้ยมีกลุ่มชายชะกันสี่ห้าคน
มาตะโกนด่าทอเรียกชื่อเธอจะให้เธอออกจากบ้านไป

ผู้ชายพวกนี้เป็นใครมาจากไหนลองไปดูก่อนค่ะ

กลัวดิเสียงก็น่ากลัว
แล้วเนี่ยคือเจ้าของบ้านผู้เสียหายอะ

เฮ้ยเสียงอะไรหลับอยู่ดี

เกิดขึ้นของคืนวันที่แปดธันวาคมนะคะ
เขาบอกโอ้โหห้าทุ่มแล้วตอนนั้น

แล้วเธอเนี่ยแหละค่ะคือนางสาว
สิรินาทบุญเป็งอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของบ้าน

ตอนนั้นมีคนได้ยินเสียงก็ไม่มีใครกล้าออกมาหรอก

ตอนนั้นเนี่ยตัวเธอกับสามีก็นอนอยู่ในบ้าน คนนี้ไงที่ที่เป็นแบบ

ส่องส่องแอบดูตรงหน้าต่าง

เดินไปที่บ้านแม่และพ่อของเธอ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
ห่างกันตรงนั้นสักประมาณสิบห้าเมตร

ใจเย็นมีอะไรคุยกันตอนเช้า

ย้อนกลับมาด่าเธออีกแล้วก็เดินเข้าบ้านเช่าไป

บอกว่าไม่กลัวจ่ายเงินให้กับตำรวจ

อะเดี๋ยวเรื่องนี้ตำรวจก็ต้องชี้แจงด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องที่เธอถูก
ตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยค่ะ

เกิดจากความไม่พึงพอใจของเขาที่เราขอความร่วมมือจากเขา
ให้เขาขับรถช้าลงหน่อย
เบาเสียงในการดื่มเหล้าของเขาอะค่ะ

เขามีการข่มขู่แม่ว่า
เขามีการจ่ายเงินตำรวจ
ในภาคเหนือนะคะสี่ห้าจังหวัดเนี่ยเขาจ่ายตำรวจหมดแหละ

หนูก็เลยมีความกังวลใจว่าหนูจะไม่รับความเป็นธรรม
โอ้โหคุณสิรินาท
ถ้าให้ข้อมูลมาขนาดนี้นี่สะเทือนกันเลยนะคะในพื้นที่เนี่ยนะคุณคิง
คือสาเหตุเธอเล่าแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินแล้ว

เพราะว่ากลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เขามีอาชีพปล่อยเงินกู้
มีพวกเป็นยี่สิบคนเลยเช่าบ้านอยู่ใกล้กันกับเธอ
มาอยู่ได้สองเดือนแล้วมั่วสุมดื่มเหล้ากันเมาโวยวายเสียงดัง
สนุกเกอร์กันอีกจนดึกดื่นขับรถขี่รถโอ้โห
รถมอเตอร์ไซค์แต่งท่อเสียงดังโอ้นี่อะไรเนี่ย
นี่กองเครื่องดื่มเหรอ โอ้โหใช่ไหมคุณต่างเยอะเลยนะฮะ
ใช่ไหมสารพัดน้ำอัดลมบ้างแอลกอฮอล์บ้าง
อะไรก็ไม่รู้อะอันเนี้ยอะเธอก็บอกว่าเธออะ
รู้สึกเธอนอนไม่ได้เสียงมันดังจริง
เคยไปขอร้องให้เบาเสียงลงหน่อย
แต่กลายเป็นว่าเหมือนทางนั้นไม่พอใจอะนะคะ
ทีนี้เธอก็เลยโทรไปบอกเจ้าของบ้านเช่า
ทนกับพฤติกรรมนะของกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้
บอกทำไม ทำตัวกันไม่เกรงกลัว กฎหมายนะคะ เหล้าสังสรรค์กันตอน เย็น
เขาบอกนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจเธอ
เธออยากขอความเป็นธรรมตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยจริงค่ะ
ทางด้านของภูมิครับการตำรวจภูทรเชียงใหม่นะคะ
พลตำรวจตรีธวัชชัยค่ะท่านบอกแบบนี้ว่า
ตอนนี้ตั้งข้อหากับกลุ่มชายชะกันทั้งสี่แล้วนะ
ในข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิการเดี๋ยวจะขยายผลต่อว่า
มีการทำผิดกฎหมายอย่างอื่นหรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการข่มขู่ปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ตามที่ผู้เสียหายบอกนะคะว่าดอกเบี้ยเนี่ยปล่อยแล้วสูงเกินจริงหรือเปล่า
ถ้าใครเป็นผู้เสียหายให้มาร้องทุกข์ได้เลยนะ
ตำรวจบอกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลาค่ะ